ลูกชายแจ้งตำรวจและกู้ภัย
บอกว่าพ่อหายตัวไปสามวัน
แล้วเมื่อวานนี้ตามหาอยู่ตลอดทั้งครึ่งวันเลยนะฮะ

แต่เรื่องนี้นะครับเขาบอกว่ามีอาถรรพ์ด้วย

อะ ตอนเนี้ยนะครับ ก็พอเขาบอกว่าเขาอยู่นี่ ใคร ใครนะ เนี่ย
หายใจปกติ เมียเมียที่ไหน เมียคนหนึ่งเมีย เสียบไว้ เมียเมียตาอยู่ที่บ้านไหมเหรอ เมียตาอยู่ที่
บ้านเมียเหรอ ไม่ตายหรอกเมียยังอยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านเลย ชื่ออะไรลุง ชื่อวิราช

นามสกุลอะไร ไม่ลองถามแกหายใจสะดวกไหม

ให้ออกไป ปลอดภัยนะตา มีใครพามาไหมในป่า โอเคนะ
ไม่มีเดินมาเองแล้วล้มไปหรือไง

คุณตาตอบรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะฮะ
แต่ว่าเรื่องอาถรรพ์ที่บอกเพราะว่าลูกชายบอกว่า
เคยมาตามหาจุดที่พ่อหายไปแล้วตรงนี้
แต่ก่อนหน้านั้นทำไมไม่เจอผีบังตาหรือเปล่า
แต่มาอีกทีคราวนี้เอาเจอครับ
นี่คือคุณตาวิรัติเนื่องจำนงอายุหกสิบแปดปีนะฮะ

เนี่ยโอ้โหนอนอยู่ในพงหญ้าข้างทางภายในป่าเชิงเขา
ตรงร้านกินลมชมเขาหมู่สิบสามตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับลูกชายช่วยกันตามหา
อยู่หลายวันสามวันแล้วนะ
แล้วเมื่อวานตามหาครึ่งวันเลยนะฮะ
โดยลุงวิรัติตาวิรัติอยู่ในอาการอิดโรยอ่อนเพลีย
เพราะไม่ได้กินข้าวมานานสามวันแต่ใช้ชีวิตรอดได้ยังไงรู้ไหมคุณ
ลูกชายบอกว่าพ่อน่าจะกินขยะ
หรือไม่ก็กินน้ำจากขยะเนี่ยนะฮะเ พื่อประทังชีวิตนะครับ ค่ะ
นี่ฮะลูกชายก็คือนายนิวัฒน์เนื่องจำนงบอกว่า
ก็ดีใจนะที่เจอพ่อพ่อยังมีชีวิตอยู่
ช่วงที่พ่อหายไปก็ได้ดูดวงเหมือนกัน
พระทักบอกว่าให้ไปหาที่ต่ำ
ก็เลยประสานกู้ภัยออกค้นหานานสามวัน
มีชาวบ้านมาแจ้งกับทีมค้นหาว่าช่วงเช้าได้ยินเสียงร้องข้างถนนในป่า
ตอนแรกนะชาวบ้านคิดว่าผีหลอกเพราะตอนได้ยินมันเช้ามืดอยู่นะฮะ
แต่พอรู้ข่าวว่ามีคนหายก็เลยเอ๊ะหรือว่าเป็นคนหาย
เป็นคุณตาที่หายไปก็เลยแจ้งกู้ภัยก่อนแหละ

ทีนี้กู้ภัยมาถึงก็ฟ้าสว่างแล้วก็เลยเข้ามาตรวจสอบนะครับ
ก็พบว่าเสียงที่ชาวบ้านได้ยินเป็นเสียงพ่อของนายนิวัฒน์
นอนหมดแรงอยู่ในพงหญ้านะครับ
โดยลูกชายบอกว่าเชื่อนะที่หาพ่อไม่เจอน่าจะเป็นเพราะผีบังตา
ซึ่งพ่อบอกว่าได้ตกลงไปข้างทางแล้วลุกขึ้นไม่ได้
แล้วก็บอกว่าเมียให้มารออยู่ตรงนี้
และพ่อกินน้ำจากในถุงขยะเพื่อประทังชีวิตนะครับ
ลูกชายบอกแบบนี้นะครับ
ส่วนทางด้านของนางสมปองเนื่องจำนงอายุหกสิบเก้าปีนะฮะ
คุณยายซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาวิรัติซึ่งอยู่ที่บ้านพักหลังโรงเรียนวัดช่องมะเฟือง
เชื่อเหมือนกันเรื่องของผีบังตาที่ทำให้ไม่เจอสามีของเธอนะครับ
แต่ก็ปฏิเสธเรื่องที่ว่าสามีบอกว่าเมียให้มารออยู่ตรงนี้
เพราะว่าคุณยายสมปองบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยบอกเลย
ฉันไม่เคยบอกสามีของฉันให้ไปรอตรงนั้นซะหน่อย
ให้ไปรออยู่ในพงหญ้าฉันจะให้ไปรอทำไมนะครับ
ด้านของนายสมโพธิเนื่องจำนงอายุหกสิบห้าปี
น้องภรรยาของคุณตาวิรัติที่หายไปสามวัน
เชื่อเหมือนกันว่าเรื่องนี้ต้องมีผีบังตาจริง
เพราะหาตัวนานกว่าสามวัน
ตรงจุดนี้ก็เคยสอดส่องมองหาแล้วนะแต่ไม่เจอ
งงอยู่ว่าคราวนี้มาโผล่ได้ยังไงอีกนะฮะ
เป็นผีให้ไปรอตรงนั้นเลย แล้วใครหาก็ไม่เจอใช่ไหม กี่วันแล้วเนี่ยหาไม่เจอเนี่ย
ผีผีบังตา อ๋อผีบังตาเหมือนไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ

เอาขึ้นมาตั้งแต่สามโมงเย็นตอนนี้หลังยังเดี้ยงอยู่เลยหลังยังลอกอยู่เลยเนี่ย

เออนะฮะเรื่องนี้พูดกันทั้งชุมชนเลยคุณเรื่องของผีบังตาหรือว่าเรื่องของอาถรรพ์เนี่ยนะครับ
ทีนี้เพื่อนบ้านก็บอกว่าใกล้จุดนี้มีสารปู่พ่อใหญ่มะเดือทอง
สารนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก พ่อใหญ่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆใครไปบนบานสารกล่าวขอให้เจออะไรก็เจอดังนั้นนะครับ
หมายถึงว่าจะขอโชคขอลาบขอให้เจอโชคเจอลาบก็เจอ และทีนี้คนหายมีคนไปบนบานสารกล่าว
ขอให้เจอคุณตาวิรัติแป๊บเดียวเองก็ไปเจอคุณตานะครับเช่นเดียวกับชาวบ้านระแวกนี้
บอกว่าของหายไปถ้าไปบนบานนะจะได้คืนหมดแต่นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของชาวบ้านเขานะฮะ
ส่วนอาการของคุณตาวิรัตนะครับตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะปลอดภัยพ้นขีดอันตราย
แข็งแรงดีคุณตาเนี่ยหิวกินข้าวได้นะคุณนะแต่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
คุณหมอไม่ให้เยี่ยมเนื่องจากเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ